กลับมาช่วงนี้ภูมิใจนำเสนอคลิปคลิปหนึ่ง

แล้วก็เตือนสติสำหรับคนที่ใช้รถใช้ถนนเนี่ย

เพราะว่ามีกรณีที่เป็นนุ่มขับรถส่งพิซซ่า
ไปเกิดเหตุทะเลาวิวาสกับผู้ชายอีกคน
เป็นคู่กรณีก็ขี่มอเตอร์ไซค์ทั้งคู่แล้วค่ะ
มีปากเสียงกันสุดท้ายคู่กรณีค่ะ
เอามีดออกมาแทงแต่ว่าเคราะห์ดีนะคะ
หนุ่มขับรถส่งพิซซ่าได้รับบาดเจ็บเพียงเล็กน้อย
เป็นคลิปภาพจากกล้องวงจรปิดให้เห็นแบบนี้นะคะ
นี่เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดที่บันทึกเหตุการณ์
ขณะที่นายกิติพงศ์รัตนประพาอายุสิบเก้าปี
เป็นพนักงานส่งพิซซ่ากำลังมีเรื่องทะเลาวิวาสกับผู้ชายคนหนึ่งค่ะ
กลางถนนช่วงปากซอยสาธุประดิษฐ์ห้าสิบห้าถนนสาธุประดิษฐ์
ยานนาวากรุงเทพเมื่อสองวันก่อนนะ

หลังจากที่นายกิติพงศ์ขี่รถมอเตอร์ไซค์แซงกันกับหนุ่มคนนี้
แล้วก็มีปากเสียงกันทั้งคู่เนี่ย ทะเลาะกันสักพักหนึ่ง
คู่กรณีใช้มีดแทงเข้าไปที่หน้าอกนายกิติพงศ์ได้รับบาดเจ็บ
ซึ่งตอนนั้นตอนที่นายกิติพงศ์โดนแทงเขาไม่รู้ตัวด้วยซ้ำนะคะ
มารู้ตัวอีกทีคือเลือดไหลเต็มหน้าอกแล้ว
แล้วก็นำตัวนายกิติพงศ์ส่งโรงพยาบาลเจริญกรุงประชารักษ์
ล่าสุดก็อาการปลอดภัยดีแล้วนะคะ
ทีนี้นักข่าวของเราลงพื้นที่ไปพูดคุยกับนายกิติพงศ์ผู้ที่ได้รับบาดเจ็บ

จริงเหตุการณ์มันเกิดขึ้นสักประมาณบ่ายสามครึ่ง
ของวันที่ สิบสาม พฤษภาคมที่ผ่านมา
ก่อนถึงร้านพิซซ่าสักประมาณห้าร้อยเมตร
ตัวนายกิติพงศ์เองขี่รถจักรยานยนต์
หลังจากที่กลับมาจากส่งพิซซ่าเพื่อที่จะแวะกลับเข้าร้าน
ตอนนั้นขี่รถแซงรถจักรยานยนต์คู่กรณีที่อยู่ด้านหน้า
เนื่องจากว่าคู่กรณี ขับ ช้าไงเขาก็เลยเร่งเครื่อง แซง ดู จน งาน เข้ามา ค่ะ

เขาก็จอดรถหน้าปากซอยสาธุประดิษฐ์ห้าสิบ
เพื่อที่จะไปจอดหน้าร้านพิซซ่า
แต่ขณะนั้นรถคู่กรณีค่ะตามมาแล้วก็ถามว่าเกิดอะไรขึ้น
คือนายกิติพงศ์พยายามถามว่าเกิดอะไรขึ้น

คู่กรณีใช้มือบีบคอ
ทำให้นายกิติพงศ์เตะสวนเข้าไปเพื่อเป็นการป้องกันตัว

จากนั้นก็เกิดการทะเลาวิวาสชกต่อยกันไปจนถึงกลางถนน
ระหว่างที่มีการชกต่อยกันนายกิติพงศ์บอกว่า
ตอนนั้นคือไม่รู้สึกเลยนะว่าตัวเองโดนแทง
รู้อีกทีโอ้โหก้มดูเลือดเต็มหน้าอกแล้วค่ะ

คนที่เขาอยู่บริเวณหน้าร้านพิซซ่าแล้วก็ล้มลงกับพื้น
ส่วนคู่กรณีก็อาศัยช่วงที่เกิดเหตุการณ์ชุลมุนวุ่นวาย
หลบหนีไปตอนนี้ตำรวจยังจับตัวไม่ได้นะคะ
เขาเดินมา บีบคอผมเลย ผมก็เลยปัดมือออกแล้วผมคือป้องกันตัวพี่อยู่ดี
บีบคอผมไงผมก็ปัดมือออกผมก็เตะ เสร็จแล้วก็คือเริ่มมีการทะเลาะวิวาทกันแล้ว ไปมาสักพักผมไม่เห็นว่าเขา
ไม่รู้สึกตัวเลยตอนที่เขาแทง ใช่ก่อนตอนที่เขาแทงผมไม่รู้สึก

คือที่ตัวของนายกิติพงศ์เนี่ย
ถูกแทงด้วยอาวุธมีดบริเวณหน้าอกสองแผล
แล้วก็แขนด้านซ้ายเอ็นก็ฉีกขาดด้วย
เพราะดีนะคุณเห็นลักษณะทางกายภาพใช่ไหม

ไม่งั้นแล้วน่าจะบาดเจ็บมากกว่านี้นะคะ
ส่วนเรื่องของการติดตามตัวคนก่อเหตุ
ตอนนี้ตำรวจสนบางโพงพางกำลังเร่งติดตามดูตัว

คือเป็นเลขทะเบียนรถจักรยานยนต์ของผู้ก่อเหตุ
เบื้องต้นทราบว่ารถคันนี้เนี่ย
เป็นรถของทางบริษัทไม่ใช่ของคนที่ก่อเหตุนะฮะ
เอาล่ะเห็นชัดเจนแบบนี้กล้องวงจรปิดไม่นานนะสา
สามารถจับกลุ่มตัวได้นะคะ